พ่อค้าลอตเตอรี่ขี่รถจักรยานยนต์ไป
รถเสียกลางทางก็เลยลงจอด
แล้วก็ดูซิว่ารถจักรยานยนต์มันเสียหายยังไงนะจะซ่อมกันยังไง
ปรากฏว่าเอาแผงลอตเตอรี่ไปวางไว้บนขอบปูนข้างทาง
แล้วก็ลืมครับพ่อค้าบอกโอ้โหผมลืมเองก็จริง
แต่ขอให้คนที่เก็บได้เอามาคืนเถอะ
ขอคุณพระคุณเจ้าช่วยดนบันดาลให้เขามาคืนหน่อย
คุณผู้ชมฟังเสียงพ่อค้าหน่อยนะฮะ
ที่เอาไปก็ไม่มีความหมายอะไร ถึงถูกรางวัลก็ขึ้นเงินไม่ได้
ผมแจ้งความอายัดไว้แล้ว ขอให้ เจ้าแม่เทพีอักษร
จงดลบันดาลคนที่เอาแผงลอตเตอรี่ผมไป ขอให้กินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือนผม ขอให้เอาลอตเตอรี่มาคืนผมในวัน
พรุ่งนี้ด้วยเถิดสาธุ โอ้โหเนี่ยแหละฮะพ่อค้าเรืองศักดิ์เนี่ยโดนขอนะบนบานสารกล่าวขอเจ้าแม่เนี่ยช่วยหน่อย คุณ
คือช่วงนี้มันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วอะพรุ่งนี้จะออกรางวัลมันเป็นช่วงทำเงินกำลังขายลอตเตอรี่ได้เลยอะ ใช่แล้วก็เนี่ยหายไปห้าวันแล้วนะคุณ

ผมแจ้งความอายัดไว้หมดทุกเลขแล้วนะครับ
แล้วก็พ่อค้าเรืองศักดิ์บทไทยสงฆ
หรือว่าพ่อค้าเต๋าอายุสามสิบเก้าปี
ชาวนครพนมเนี่ยบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
แล้วก็พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุกันหน่อย
โดยเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ลอตเตอรี่หาย
สิ่งที่ผมลืมไว้เนี่ยลืมไว้ทั้งแผงบนนี่แหละครับ
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนขายลอตเตอรี่ตามปกติแล้วครับ
แต่พอผมขี่มาถึงบริเวณทางโค้ง
ริมถนนทางหลวงชนบทสายโนนชมพูปลาปาก
ในพื้นที่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เจ้ากรรมของผมมันเสียคุณ
อยู่มาเสียตรงนี้ฮะผมก็เลยถอดแผงลอตเตอรี่
พันกว่าใบเนี่ยมูลค่ากว่าแสนบาทเนี่ย
ถอดยังไงรู้ไหมคุณจริงเขาสะพายมาไงสะพายข้างมา
ผมก็เลยโอ้เดี๋ยวผมจะซ่อมมอเตอร์ไซค์ก่อน
ก็เลยถอดแผงลอตเตอรี่พันกว่าใบมูลค่าแสนบาทเนี่ย
วางไว้บนเสาราวกั้นถนน
เพื่อไปดูมอเตอร์ไซค์ซิว่ามันเสียตรงไหนจะได้ซ่อมนะฮะ
ปรากฏว่ามันซ่อมไม่ได้ก็เลยโทรหาเพื่อนให้มารับนะครับ
ทีนี้ฮะพอเพื่อนมารับเขาก็ควบมอเตอร์ไซค์ไปพร้อมกับเพื่อนทันทีเลย
ปรากฏว่านี่คุณกลับถึงบ้านนะ
กลับถึงบ้านนะฮะมารู้สึกตัวอีกที

รีบย้อนกลับมาดูลอตเตอรี่เนี่ยทั้งแผงเนี่ยอันตรธานหายไปแล้วนะครับ
กลับบ้านไปไม่ถึงสิบนาที นะฮะ
หลังจากนั้นก็เลยไปแจ้งความไว้
แต่ทีนี้ผ่านมาห้าวันแล้วตั้งแต่วันที่สิบธันวาคม
ถึงตอนนี้สิบห้าธันวาคมแล้วแม่คดีก็ไม่คืบหน้าเลยนะครับ
โดยพ่อค้าเต๋ายังบอกอีกนะครับว่า
ลอตเตอรี่มาสามปีไม่คิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้
เผลอลืมแค่ไม่นานก็มีคนฉกหายไปแล้วเขา
แทบสุดเลยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ
เพราะไปเครดิตเขาไว้ก่อนด้วยคุณ
คือไปเอาลอตเตอรี่มาขายแต่เครดิตเขาไว้
ไม่ได้จ่ายเงินกับยี่ปั๊วนะฮะ
แสนหนึ่งคุณเครดิตเขาไว้แบบนี้นะครับ
ทีนี้จึงขอวิงวอนหากใครเอาไปขอให้เอามาคืน
จะไม่เอาผิดในข้อหารักทรัพย์จะถอนแจ้งความ
เพราะถึงแม้เอาไปถูกรางวัลก็ไม่สามารถขึ้นเงินได้
เพราะอย่างที่บอกไปผมแจ้งความทำเรื่องอายัดไว้แล้วนะครับ
หรือท่านที่เอาไปหากไม่ต้องการแสดงตัวนะ
ก็นำมาวางไว้ที่ใดที่หนึ่งก็ได้
แล้วนัดกัน นะฮะนัดกันนะครับ

แล้วเดี๋ยวผมไปเอาแผงลอตเตอรี่ของผมไม่เจอท่านหรอก

ก็รอนะพ่อค้าเต๋าบอกยังรอความหวังอยู่นะ
อีกสักวันหนึ่งเผื่อจะขายได้อีกวันหนึ่งนะ